มาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวความผูกพันของครูเพลงแล้วก็ลูกศิษย์ พี่ดำรงวงทรแล้วก็ครูชลธี ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ทราบนะคะว่าเขาสนิทกันมากเลยค่ะแล้วต้องบอกว่านะคะเป็นเรื่องราวที่เราฟังแล้วต้องยิ้มตามเลยค่ะ
เรื่องมันอยู่มีแบบนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยค่ะ
น้องรถเบ้นมีโอกาสได้เจอนักร้องรุ่นพี่พี่ดำรงวงทองค่ะที่เดินทางมารับรางวัลเมื่อวันก่อนค่ะ
ก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตนะคะ ก็คือพี่ดำรงเนี่ยเพิ่งจะผ่านวันเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่คุณพ่อและคุณแม่ให้กำเนิดชีวิตมา
แต่ด้วยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พี่ดำรงเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แต่ยังมีอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่รักและเคารพมาก
แล้วก็เป็นคนตัดสายสดือเป็นผู้ให้กำเนิดบนถนนสายดนตรี
ก็คือคุณครูชนละทีทานทอง
ก็เลยพาท่านไปทานข้าวนอกบ้านแล้วก็ร้องเพลงให้ท่านฟัง

บรรยากาศก็เนี่ยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นค่ะ
เต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้ม
และถ้าพูดถึงความผูกพันที่มีต่อครูชนละทีนะคะ
บอกเลยนะคะว่าสุดยอดจริงค่ะ
นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นห่วงสุขภาพของครูชนละทีค่ะ

บอกว่าตอนนี้สุขภาพของท่านดีขึ้นเรื่อยค่ะ

ประคองตัวเองเดินภายในบ้านได้แล้ว
เพราะว่าได้รับกำลังใจจากคนรักและคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เป็นวันที่ผมต้องรำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็ยัง ก็เลยนึกถึงครู ชลธีทานทอง
ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ ผมเกิดบนถนนสายเพลงลูกทุ่ง
ก็เลยโทรชวนท่านพาท่านมาทานข้าวที่บ้าน
ชวนเพื่อนศิลปินเพื่อนที่รู้จักกันนะฮะ
มาร้องเพลงให้ครูฟังดีขึ้นนะ
สุขภาพท่านดีขึ้นกว่าตอนที่ผม ไปเยี่ยมใหม่

ตอนนั้นยังไปแบกท่านขึ้นออกมาจากในห้องนอน

แต่ตอนนี้ท่านสามารถที่ประคองตัวเองพยุงตัวเองขึ้น
ประคองเดินในบ้านได้แล้วดีมากเลย
มี หลายแต่หลายคนนะฮะเอาข้าวปลาสิ่งของไปมอบให้
บางท่านก็ เอาของกินไปให้เยอะแยะ เป็นเรื่องราวความผูกพันที่บอกโอ้โหเนิ่นนานนะคู่นี้